ที่จังหวัดชมบุรีมีเหตุเด็กชายวัยสิบสี่ปี
คาดว่าน่าจะถูกรุมทำร้ายจนเสียชีวิต
กลุ่มผู้ก่อเหตุอ้างว่าเด็กชายวัยสิบสี่คนนี้น้องวัยสิบสี่คนนี้
มาขโมยทองขโมยเงิน

คุณผู้ชมฮะตำรวจภูทรห้วยใหญ่เข้าตรวจสอบเหตุ
เด็กชายวัยสิบสี่เสียชีวิตปริศนาที่โรงจอดรถบ้านหลังหนึ่ง
ตำบลห้วยใหญ่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ที่เกิดเหตุก็พบศพของน้องเขียดอายุสิบสี่ปี
สภาพนอนตะแคงนุ่งกางเกงนักเรียนสีดำตัวเดียว
ข้อมือทั้งสองข้างมีรอยเขียวช้ำ

ตามร่างกายเต็มไปด้วยรอยเขียวช้ำ

เจ้าหน้าที่นำศพส่งชนะสูตรอย่างละเอียด

น้าของผู้เสียชีวิตคือนายเด่นฮะ

โดยฝั่งนู้นเขากล่าวหาว่าหลานชายผม
ไปขโมยทองหนึ่งบาทและเงินสด สามพัน บาทนะครับ
เด่นเล่าให้ฟังอีกว่าก่อนเกิดเหตุ
แม่ของเขาก็คือยายของน้องเขียด
ได้ยินเสียงเด็กเหมือนเสียงเขียดร้อง
ร้องด้วยความทุกข์ทรมานเจ็บปวด
ทีนี้แม่ก็เลยปลุกเด่นขึ้นมา
บอกลูกไปดูหน่อยสิหลานโดนอะไรหรือเปล่า
ก็พบว่ามีชายวัยรุ่นสี่คนฮะ
ในสี่ชื่อว่านายพริกอายุประมาณยี่สิบห้าปี
พร้อมกับอีกสามคนกำลังยืนล้อมหลานเขาอยู่
และพยายามขู่ให้คืนเงินกับคืนทอง
ตัวของน้าชายเห็นท่าไม่ดีฮะจึงขู่กลับไปว่าทำ
ถ้าเด็กขโมยจริงถ้าหลานผมขโมยจริง

แต่กลุ่มคนดังกล่าวพูดสวนกลับมาบอกว่า
ถ้าส่งตำรวจก็ต้องถูกส่งตัวไปสารพินิษฐ์

จากนั้นกลุ่มคนร้ายก็จัดการเองครับ
อุ้มหลานชายของเขาขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
อ้างว่าจะพาหลานไปเอาทองที่ซ่อนไว้
รับเขาว่าตอนนั้นคิดว่าหลานขโมยทองของเขาไปจริง
เพราะหลานไม่ได้เรียนหนังสือและเคยมีพฤติกรรมขโมย
ขโมยของถูกจับส่งสารพินิษฐ์ไปหลายรอบ
จึงไม่ได้แจ้งตำรวจในทันทีนะ

พาหลานนั่งซ้อนท้ายประกบหน้าประกบหลัง
และพาหลานมาส่งช่วงประมาณสิบเอ็ดโมง
ก่อนที่จะพบว่าหลานกลายเป็นศพแล้วนะฮะ ถึงถึงเขาจะทำอะไรไม่ดีอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าแบบ
ลุมมากระทืบมาอะไรให้ตายให้อะไรเงี้ย แบบมัดเชือกมัดอะไรแล้วลุมซ้อมเด็กตัวเล็กคนเดียวอะพูดถึงอะ แค่ไม่ต้องว่าเป็นเด็กหรอกเฉพาะเราสี่คนเขามาซ้อมเราเราก็ตายแล้วอันนี้มาลุมเด็กคนเดียวอะคือกลับมาไม่เห็นคือ อืมครับ แต่ในความ
คือลุงคงมาแบบไม่ไหวอะ
คือตอนตอนประมาณสัก เก้าโมงก็สิบโมง

ตรงนี้ก็ยังไม่มียังไม่มีลูกเขา
มีลูกเขาแล้วพอดีลุงคนนี้เขา เห็นประมาณสักสิบเอ็ดโมงอะไร

เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนี่ก็มันเรียกไปแล้วมันก็เงียบ

ผิดสังเกตเขาก็เลยเดินมาดู
ขณะที่พ่อของน้องเขียดนะฮะพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่า
แม่ของน้องเพิ่งเสียชีวิตเมื่อปีที่แล้ว
ส่วนคราวนี้ก็ต้องมาสูญเสียลูกชายอีก
รับว่าทำใจไม่ได้เพราะมีลูกคนเดียว
ขอให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ด้านของนางติ๋วย่าของเขียดบอกว่า

เหมือนเด็กไม่มีความสุขขาดความอบอุ่น
ก่อนเกิดเหตุนายพริกหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
พริกอายุ ยี่สิบห้า ปีนะได้มาถามหาเขียดหาหลานของตน
โดยอ้างว่าหลานตนไปขโมยทองแล้วก็ขโมยเงินมา สามพัน บาท
แล้วขู่ว่าไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวจัดการเอง
จนหลานมาเสียชีวิตนะครับ
มาถามฉันหน้าบ้าน นู่น ฉันนั่ง ถามว่า เห็นไอ้เขียดไหมฉันบอกไม่เห็นหรอกฉันก็เลย ถามหาว่า ไอ้เขียดไปไหน ถามว่าไงครับ
ถามเขาไปว่าทำไมเขาบอกว่าไอ้เขียดลักทองไป
ฉันบอกฉันไม่เห็นเขาบอกเดี๋ยวจะตามล่ามันเอง
มันก็ไม่ชอบไปโรงเรียน

เกแล้วก็เขาว่าที่รักของคนนู้นของคนนี้

มันก็ไม่มีปัญหาเขาก็อยู่กับพ่อเขามั่งอะไรมั่ง
มันไม่มีความสุขในครอบครัว
อืม เออเขาไม่มีความสุขก็เหมือนเขาตัวคนเดียวเหเหเล่ร่อน
นี่ฮะก็กลายเป็นคดีใหญ่ในพื้นที่ห้วยใหญ่ที่ชนบุรี
ทางภูมิกับการเองก็บอกว่าตำรวจชุดสืบสวน
กำลังลงพื้นที่เร่งติดตามกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะถือว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ

นะครับพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
รวบรวมหลักฐานเพื่อออกหมายจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาให้ได้